ในฐานะตัวกลางนะคะแล้วก็เป็นนางงามตัวแม่นะคะ
ก็พี่บุ๋มมีทัศนคติยังไงกับเรื่องนี้คะ
ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันตอนที่เห็น
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศด้วยกัน
หรือจะต่างประเทศเนี่ยเราไม่ควรเอาใครมาเปรียบเทียบ

แต่ละคนมีข้อดีของตัวเองแตกต่างกันออกไป
แล้วก็แต่ละวันอย่างตัวบุ๋มเองเนี่ย
อย่างบางวันคนก็บอกว่าดูผอม
อย่างบางวันคนก็จะบอกว่าดูอ้วน
เพราะอาจจะเป็นที่หนึ่งเสื้อผ้าของเรา
แต่บางวันเราก็อยากใส่พองๆสบายๆของเรามั่งไหมอะ
หรือช่วงมีประจำเดือนเอาพูดกันตรงๆ
ช่วงมีประจำเดือน ผู้หญิงก็จะอวบอิ่มของเราขึ้นมาสักโลสองโล
แต่พอจะถึงหน้างานตัวนางงามจริงๆจะรู้ตัวค่ะ
ว่าพอถึงหน้างานเดี๋ยวฉันก็จะสวยของฉันได้

หรือว่าจะไปร่วมงานกับน้องนางงามก็ตาม

เพราะเราจะมีเทคนิคในการดูแลร่างกายของเรา
เพียงแต่ว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือ อย่าเปรียบเทียบกัน อย่าเปรียบเทียบกัน
เพราะเขาประสบความสำเร็จในหนทางของเขา
เราก็จะประสบความสำเร็จในหนทางของเรา
เพียงแต่ว่าเรื่องแบบนี้ก็คือถือให้เป็นบทเรียน
แล้วก็อย่าอย่าให้เกิดขึ้นอีก
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพอมีโลกโซเชียลแล้วเนี่ย
มันทำให้สิ่งต่างๆมันถึงกันเร็วมากขึ้น
และยิ่งถ้าเกิดเป็นคนละภาษา
ใช้คนละภาษาในการพูดคุยการอธิบายการเข้าไปตอบโต้กัน
มันยิ่งเกิดความรุนแรง มันเกิดการบูลลี่
ทั้งที่ตัวนางงามเองไม่ได้ทำอะไรเลย
ตัวเขาเองก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
และตัวเขาเองก็ทำสิ่งดีๆให้กับบ้านเราด้วยซ้ำไป

ที่เป็นประเทศที่รักอะไรเหมือนๆกันด้วยซ้ำไป
แต่สองเวทีมันก็มีปัญหากันมาตลอดค่ะพี่บุ๋มอยู่ตรงกลาง
ขึ้นอยู่กับแฟนนางงามจะเอาเวทีไหนมาเปรียบเทียบกับเวทีไหนมากกว่า
ซึ่งแต่ละเวทีมีวัตถุประสงค์ที่ต่างกัน
และยุคสมัยยายนี่ผ่านมาทุกยุคแล้วค่ะ
ยุคตั้งแต่มีมีช่องจนตอนนี้ช่องหาย

มันก็ถึงการเปลี่ยนแปลงในแต่ละยุค
ดังนั้นอย่าไปซีเรียสว่าเวทีฉันจะต้องเป็นอย่างนั้น เวทีนี้จะต้องเป็นอย่างนี้
คุณหรือน้องขาถ้าหนูเกิดไม่ทันยุคแม่นะลูกนะ
หนูก็จะรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตามแต่ละยุค
ซึ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเขาขึ้นอยู่กับคนจัดลูก
จัดเพื่อให้มันเดินอยู่ต่อไปได้ จัดเพื่อให้มีกิจกรรมดีๆได้ทำร่วมกัน
ดังนั้นอย่าไปซีเรียสอย่าไปดราม่าอะไรมาก
และ อย่างเรื่องเนี้ยพี่ก็อยากให้คนที่น้องน้องคนที่ทำอะ ก็
ออกมาขอโทษด้วยความตั้งใจ จริง น้อง โกโก้ออกมาขอโทษด้วยความตั้งใจจริงใน น้องโกโก้ นะเอาพูด
อาจจะสนุกเกินไป อาจจะอาจจะไม่ระมัดระวังมากพอและไม่ได้คิดถึงผลกระทบ
ถึงความรู้สึกระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
แค่ออกมาขอโทษมันก็จะเบาบางลง
แต่ที่สำคัญคืออยากให้น้องคือพี่เชื่อว่าน้องไม่ได้ตั้งใจให้รุนแรงขนาดนี้
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดการทะเลาะกันในหมู่ของนางงามเอง
ที่คนรักนางงามหรือพี่เองแม้กระทั่งพี่เป็นนางงาม
พี่ก็ยังเป็นแฟนคลับนางงามและติดตามทุกเวที
อยากให้ปรองดองกันมากกว่าดูเพื่อความสนุก
ดูเพื่อสีสันอย่าไปแล้วเอามานั่งทะเลาะกัน
เรื่องเครียดมันเยอะแล้วค่ะในชีวิต